อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของความรัก

สักพักหนึ่งผู้ชายกลับเข้าไปที่ห้องเช่าอันนี้

จะไปดูซิทำอะไรอยู่ ไปเจอผู้หญิงเอาแฟนใหม่ไปนอนอยู่ด้วยที่ห้อง แล้วด้วยความแบบเฮ้ยเลิกวันเดียวอะทำไมมีแฟนเร็วจัง ถูกต้องเหลืออดครับกระทืบแฟน นี่ไงล่ะ แปลว่าอะไร
ของผู้หญิงเนี่ยน่วมเลยแล้วก็ไลฟ์สดให้คนได้ดูด้วย
คุณผู้ชมเอาไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครับ

คือจริงห้องนี้มันเป็นห้องที่เขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน

เลิกกันไม่ถึงวันนะ

คือเหมือนแบบเปิดเข้ามาในห้องที่เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นแบบอ้าวนี่มันหยามกันถึงถิ่นไง
เหลืออดนะหนุ่มคนนี้เขาไลฟ์สดประจานอดีตเมียเขาว่าอย่างนั้นอดีตแฟนแล้วกันนะนะ
แล้วก็ผู้ชายคนใหม่พากันมานอนอยู่ในห้องด้วยกันห้องเช่าของตัวเขานี่แหละ
แล้วข้อความคือไม่คิดไม่ฝันว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
ไม่ได้อยากประจานแต่มันเหลืออด
แกล้งโง่มานานเลิกกันไม่ถึงหนึ่งวัน
ใครว่าผมทำเกินไปขออภัยด้วยผมอดไม่ไหวจริง
ของพวกนี้ไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
คือก็ไลฟ์เองกระทืบเองคนเห็นหมดเลยนะคุณผู้ชม

คือส่วนหนึ่งเขาบอกว่าไลฟ์อย่างนี้คุณประจานตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นหลักฐานมัดตัวเอง
ไม่ว่าจะเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วแต่ขอทำเพื่อความสะใจ

อะไรที่มันลงไปในโลกออนไลน์มันอยู่จนชั่วลูกชั่วหลาน
จนเหรนโหลนไปจนถึงไหนต่อไหนเลย
มันเห็นหน้าคุณเห็นหน้าอดีตแฟนคุณ
เห็นพฤติกรรมของคุณทั้งหมดทั้งมวล
แน่นอนคน ที่รู้ กฎหมายเขาเข้าไป แสดงความเห็นว่า เอา เร็วๆไม่ทำ หรอก
ถ้าผู้ชายผู้หญิงเลิกกันแล้ว
แล้วการที่ผู้ชายไปทำร้ายผัวใหม่ของเขาเนี่ย
ผิดอาญานะข้อหาทำร้ายร่างกาย

ก็ตามแต่ก็ถือกันว่าเลิกแล้ว
ถ้าผู้ชายที่โดนกระทืบไปแจ้งความ
คนที่ร้ายคนกระทืบก็มีความผิดอาญาครับ
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวความหัวร้อนที่มันเกิดขึ้นนะครับ